บ้านในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
เขาตกใจกับเรื่องนี้คุณภาคภูมิ

รูปปั้นสิงสี่ตัวล้มพังลงมาหมดเลย

ใช่ค่ะคือเขาก็คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือคนล่ะ

น่าจะเป็นคนสติไม่ดีคนวิกลจริต

แต่มันน่าแปลกใจนะคือสารเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ย

ปล่อยให้ใครก็ไม่รู้มาทำแบบนี้ได้ยังไง

แต่ครูปรีชาไม่ไปแล้วก็มีเจ๊เกียวไป
คนก็เลยกังวลใจว่าหรือมันจะเป็นอาถรรพ์

ในโลกโซเชียลเขาก็แชร์กันค่ะเนี่ยค่ะ
รูปปั้นสิงล้มพังเสียหายแล้วก็มีข้อความบอกว่า
เช้าวันอังคาร ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือ เมื่อวันก่อนนะคะ
ออกมาปั่นจักรยานแล้วก็ไปนัดพบกลุ่มที่หลักเมือง
แต่เห็นรูปปั้นสิงที่ประดับประตูสารล้มแตกสี่ตัว
ต้องลงโทษคนที่สร้างความเสียหายให้เข็ดหลาบ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าใครกันกล้าทำกับรูปปั้นสิงห์ที่สารหลักเมือง
ล้มแตกสี่ตัวใครทำอะไรไว้ระวังตัวให้ดีหรือลมแรง
คนในโลกโซเชียลชาวเน็ตก็ออกไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ลมไม่น่าจะแรงขนาดนั้นนะคะเพราะว่ารูปปั้นสิงก็ไม่ได้เบาๆนะคะ

หนักค่ะ หลายคนบอกว่าถ้าหาคนทำไม่ได้เนี่ยโอ้โห
ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในพื้นที่กาญจนบุรีแล้วล่ะ
เพราะว่าสารหลักเมืองอยู่ใกล้โรงพักอยู่ใกล้จวนผู้ว่า
อยู่ใกล้อาคารเทศบาลแล้วมันต้องเป็นฝีมือคนแน่นอนล้มทั้งสี่ตัวแบบนี้
ก็บอกว่าอาถรรพ์ลอตเตอรี่สามสิบล้านแน่เพราะว่าเห็นมีไปสาบานกันเกี่ยวกับเรื่องนี้

ทีมข่าวแท้รัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
สารหลักเมืองกาญจนบุรีคนดูแลสารเป็นแม่ค้าขายเครื่องไหว้เก่าแก่
ก็เขาบอกว่าไม่อยากจะให้สัมภาษณ์เป็นทางการนะคะ

บอกว่าก็ไปเห็นว่ารูปปั้นสิงห์ล้มลงมาช่วงตีสี่ของเช้าวันที่ ยี่สิบ มีนาคม
ตอนไปเจอก็ตกใจว่าเอ๊ะใครมาทำลายรูปปั้นสิ่งที่อยู่คู่กับสารหลักเมืองได้ถึงขนาดนี้

ก็โทรศัพท์ไปถามนะคะพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้ๆกับศาลหลักเมือง
ถามว่าเห็นไหมเห็นใครมาทำ
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
คืนวันเกิดเหตุเขาเก็บร้านเสร็จตี๓
ตอนนั้นทุกอย่างยังปกติดีนะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย
เขาก็กลับบ้านแล้วก็ได้รับข่าวจากคนดูแลสารหลักเมืองอะค่ะ
ว่าตีสี่รูปปั้นสิงล้มพังเสียหาย

ตีสี่เนี่ยพังแล้วอืม
ชาวบ้านที่เดินทางไปสักการะสารเจ้าพ่อหลักเมือง

เหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับสารหลักเมือง
เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ชาวบ้านนับถือศรัทธามายาวนานค่ะ ก็เสียความรู้สึกอะค่ะ
แต่ความรู้สึกมากสิ่งที่เราเคารพนับถืออยู่
เป็นพ่อเมืองของเราที่เราไหว้กันทุกคน
ในในจังหวัดกาญจนบุรีของเราเราก็อยากรู้ว่ามันเกิดขึ้น
เขาผิดอะไรทำไมต้องมาทุบเพื่ออะไรทุบเพื่ออะไร
อยากรู้นอกจากคนบ้าเท่านั้นแหละที่ทำคนจิตดีไม่น่าทำ
ใช่เพราะเขาสักการะบูชากันทั้งเมือง เนี่ยคนปกติไม่น่าจะกล้าทำกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะ
ครอบครัวของนางสาวกาญจนาวันนี้เข้าไปกราบไหว้ขอพรที่ศาลหลักเมืองนะคะ
ก็มีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกเลยว่าทุกครั้งที่ไปขอพรเนี่ย
ประสบผลสำเร็จทุกครั้งเลยนะคะ
มาหลายครั้งอะค่ะสำเร็จทุกครั้งเพราะว่ามาข้อเรื่องค้าค่ายอะค่ะ
ที่บ้านขาค่ายค่ะก็มาแบบมาบนมาให้งานออกดีดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สำเร็จก็มาแก้บนแปลกใจอะค่ะเพราะว่าก็หนักอยู่นะคะ
ไม่น่าจะลมพัดล้มค่ะเพราะว่าเห็นมีข่าวว่าลมพัดหรือว่ามีใครมาทำลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกไม่ดีนะคะเพราะว่าก็บูชาแล้วก็เคารพก็ไม่รู้สึกไม่ดี
ความศักดิ์สิทธิ์ของศาลที่เนี่ยจริงแล้วคนเมืองกาญ
เขานับถือมากค่ะเวลาถ้าเราจะมาทำอะไรหรืออย่างหนูเนี่ย
จะมาค้าขายที่เนี่ยหนูต้องไปไหว้ขอพรก่อนเพื่อเหมือนเหมือนเราเราเข้าบ้านเขา
เราเนี่ยเราต้องเราต้องขออนุญาตเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาจะได้ปกปักรักษาเราเหมือนเขาเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรที่เนี่ย
เขาศักดิ์สิทธิ์มากศรัทธาค่ะในศรัทธามากด้วย
นอกจากจะสันนิษฐานว่าเป็นฝีมือของคนสติไม่ดีอะไรพวกนี้
คุณเดี๋ยวมาสอนนะบางมุมมองเขาก็มองว่าเอ๊ะมีใคร
ต้องการจะถอนคำสาบานอะไรหรือเปล่า เขาเคยสาบานอะไรกันไว้นี่นะ
ก็อาจจะเป็นความเชื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ถ้าการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วนะครับก็พบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงจริงนะครับ
พอทราบข่าวก็เลยช่วยกันเคลื่อนย้ายรูปปั้นสิ่งที่แตกหัก
เก็บไว้ในที่เหมาะสมแล้วนะครับแล้วก็เก็บกวาดสถานที่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว
เบนเจวันเปรมประยูนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณโดยรอบแล้วนะครับพบว่าโดยรอบสารหลักเมือง
มีกล้องตัวเดียวนะฮะที่หันไปที่จุดเกิดเหตุค่ะเอ่อ
แล้วปรากฏว่ากล้องไม่ได้บันทึกภาพช่วงเวลาเกิดเหตุเอาไว้
อ้าวนะฮะบังเอิญจริงจริงนะครับอ่า
แต่ว่าตอนนี้ได้ส่งกล้องไปให้เจ้าหน้าที่ที่เขาเชี่ยวชาญเนี่ย
ได้ตรวจดูแล้วนะครับเผื่อจะกู้ฟงกู้ไฟล์รายได้
ว่ามีภาพที่บันทึกอะไรไว้หรือเปล่านะครับรวมไปถึงการจัดเก็บรูปปั้น
สิ่งที่เสียหายก็จัดเก็บมาแล้วกำลังให้ทางคณะกรรมการศาลหลักเมืองพิจารณา
ว่าจะ นำรูปปั้นไปประดับตกแต่งใหม่หรือการจัดสร้างรูปแบบใหม่ขึ้นมาเลย
นะฮะถ้าสร้างใหม่ก็จะให้มีความคงทนให้สวยงามกว่าเดิม
เพราะว่านี่เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้านของประชาชนที่กาญจนบุรี
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นคนวิกลจริต
เพราะว่าชาวบ้านให้ข้อมูลว่าช่วงกลางดึก
มักมีคนประเภทนี้มาเดินอยู่บริเวณรอบสารหลักเมืองอยู่บ่อย
แต่ตอนนั้นชาวบ้านห้ามไว้ทันครับ

ซ่อมค่ะแล้วอีกอย่างก็คือว่าทางป้องกัน
ค่ะก็อยู่ใกล้กันนะคะตรงนี้ก็จะมีคนเดินไปเดินมาพลุกพล่านเหมือนกันตอนกลางคืนนะคะ
เพราะว่าตรงตรงตรงตรงสามกรนี่ก็มีเรื่องขายก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณ
แต่ว่าคงไม่ดึกขนาดนั้นนะคะประมาณสักสี่ห้าทุ่มก็คงจะเลิก
ก็คือช่วยกันดูแล ช่วยกันดูแลใช่
นายกเทศมนตรีก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังชาวเมืองกาญจนบุรีนะคะว่า
ไม่ต้องกังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่าไปถือสาคนวิกลจริต
เขาไม่น่าจะมีเจตนาที่ทำแบบนี้แต่ถ้าเป็นคนวิกลจริตจริง
ทางเทศบาลก็ต้องดูแลนะไม่ใช่ปล่อยให้มาทำอีกอะค่ะ
ก็ต้องพาไปให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาอยู่ในความดูแลของเขา